มาติดตามความเคลื่อนไหวด้านการเมืองนะครับ
วันนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายรัฐมนตรีออกมาระบุว่า
ต้องมีการจัดตั้งรัฐบาลใหม่ให้เร็วที่สุดนะครับ
เพราะว่าถ้าช้าไปจะกระทบต่อความเชื่อมั่นและเศรษฐกิจของประเทศ
ขณะที่นายบัญญัติบรรทัศน์แกนนำพรรคประชาธิปัตย์ออกมาปฏิเสธ
ขอรับตำแหน่งประธานสภาผู้แทนรัศดรนะครับ
โดยให้เหตุผลว่ามีคนในพักที่เหมาะสมมากกว่า
ส่วนตัวเองนั้นขอทำหน้าที่สอสอในสภาเท่านั้น

น่าสนใจอะ เพราะว่านอกเหนือจากจะมีเกียรติแล้วผมคิดว่า
ทำประโยชน์ได้เยอะ จะทำรัฐสภาให้มีเกียรติจริงๆ
ทำรัฐสภาให้เป็นกลไกที่สำคัญในการเอื้ออำนวย
หลักนิติรัฐนิติธรรมของชาติ เอื้ออำนวยต่อการบริหาร
ต่อการพัฒนาประเทศ ก็ก็น่าสนใจ แต่ว่าสำหรับตัวผมเอง
ผมผมพูดไว้ตรงนี้เลยว่า ใจจริงผมขณะนี้เนี่ย
ผมอยากอยู่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ธรรมดา
ถือเป็นการให้สัมภาษณ์ครั้งแรกของนายบัญญัติบรรทัศน์
ที่ปฏิเสธรับตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎร
หลังมีข่าวว่าพักพลังประชารัฐและพักเพื่อไทย
เตรียมเทคะแนนสนับสนุนให้นายบัญญัติ
แลกกับเงื่อนไขตอบรับเข้าร่วมรัฐบาล
แต่ไม่ปฏิเสธหากพรรคไหนเห็นว่าตำแหน่งนี้ควรเป็นของคนในพรรคประชาธิปัตย์
เพราะภายในพักมีบุคคลที่มีความรู้ความสามารถ
พร้อมทำหน้าที่ประธานสภาได้
ขณะที่ความมั่นใจของทางฝั่งพรรคพลังประชารัฐ
นายกอบศักดิ์ภูตระกูลโคศกภักดิ์
อให้อดใจรออีกสักนิดเพราะขณะนี้อยู่ระหว่างกระบวนการต่อรอง
ซึ่งหัวหน้าพักและเลขาธิการพักกำลังเจรจากับสองพักการเมือง
ทั้งประชาธิปัตย์และภูมิใจไทยที่จะเข้าร่วมรัฐบาล
ซึ่งทุกพักกำลังตัดสินใจต่อรองข้อตกลงให้ดีที่สุด
เช่นเดียวกับผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ที่เห็นว่าจำเป็นต้องมีการปิดดิวตั้งรัฐบาลใหม่ให้เร็วที่สุด
เพื่อไม่ให้กระทบเศรษฐกิจและความเชื่อมั่นของประเทศ
แต่ออกตัวว่าทั้งหมดเป็นเรื่องของแต่ละพักการเมือง
ที่จะพูดคุยกันเรื่องนโยบาย
ยืนยันตำแหน่งรัฐมนตรีไม่ใช่การเล่นขายของ
ใครอยากจะเป็นก็พูดออกมา
ซึ่งสุดท้ายเชื่อว่าพักการเมืองที่จะร่วมรัฐบาลกัน
จะพูดคุยตกลงกันได้

นะอย่าเอาผมเข้าไปเกี่ยวข้องเลยนะ
เพราะฉะนั้นผมยังไม่ไปก้าวล่วงเขาตรงนี้หรอก
เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องของของคนที่คาดว่าจะเป็นรัฐบาลเขาก็คุยกันมา
ผมคิดว่าทุกอย่างเนี่ยมันอยู่ที่การพูดคุยกันให้เข้าใจ
ให้รู้เรื่องว่าบ้านเมืองมันต้องการอะไรในขณะนี้นะ

การค้าการลงทุนมันหยุดชะงักแล้วทำไงสงครามการค้า

เพราะฉะนั้นเราต้องสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจ
ให้กับให้กับต่างชาติเขาเพราะมีผลกับการลงทุนของเราด้วยนะครับ
ขณะที่การจัดสรรโคต้ารัฐมนตรี
เป็นผู้หารือโดยตรงกับแกนนำของพรรคการเมือง
ภายใต้เงื่อนไขสอสอเจ็ดที่นั่งต่อหนึ่งเก้าอี้
โดยยังมีชื่อของพลเอกประวิทย์วงสุวรรณ

และผลเอกอนุพงศ์เผาจินดาอยู่ในตำแหน่งเดิม

ขอให้เป็นหน้าที่ของนายกรัฐมนตรีคนต่อไป
ซึ่งตามขั้นตอนเมื่อได้นายกรัฐมนตรีแล้ว
ก็ต้องให้เกียรติกับนายกรัฐมนตรี
หาลือกับพักร่วมรัฐบาลในการจัดคน
ลงในตำแหน่งอย่างไรให้ลงตัว
ส่วนคำถามที่ว่าจะกลับมาช่วยงานรัฐบาลอีกหรือไม่
หากพลเอกประยุทธ์ได้กลับมานั่งนายกรัฐมนตรีอีกหนึ่งสมัย
ผลเอกอนุพงศ์ตอบว่าขอให้เรื่องที่คิดเกิดขึ้นก่อน
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน